ขยับมาอัปเดตข่าวของนักแสดงสาวสุดปังคนนี้กันหน่อยค่ะ
สำหรับไอซ์อธิชนันตั้งแต่เป็นฟรีแลนซ์บอกเลยว่ายิ่งปังคุณผู้ชมว่าไป
งานนี้ไอซ์บอกเลยว่าสาธุเลยขอให้ปังกว่านี้อีก
ปังแบบนี้ไปตลอดทั้งปีข้ามไปปีหน้าเลยก็ยังดีนะ
คือดีใจมากเลยตั้งแต่แบบว่าเป็นฟรีแลนซ์มาไอซ์บอกเลยผู้ใหญ่หลายท่านให้โอกาสมาก
ล่าสุดค่ะโดดมารับละครกับทางฝั่งอโศกเขา
เรื่องนี้มาเล่นประกบคู่กับเฮียป้องเฮียป้องเศรษฐีป้ายแดงของเรานี่แหละค่ะ
ก็ทำเอาสาวไอซ์เอ่ยปากบอกเลยว่าคือพี่ป้องก็เป็นแบบนักแสดงในฝันอยู่เหมือนกัน
แล้วพอได้มาเจอกันเนี่ยตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเฮียป้องเนี่ยเก่งมากมากความสามารถอยู่แล้ว
และอยากให้คุณผู้ชมดูตอนที่ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์ไอซ์อยู่นะ
จู่เฮียป้องเดินเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยเฉยเลยพร้อมกับต่างคนก็ต่างแบบอวยยศซึ่งกันและกันชื่น
มซึ่งกันและกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่โคจรมาเจอกันค่ะรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเก่านักแสดงใหม่ก็ยินดี
เพราะว่าเหมือนได้มาเรียนรู้วิชาต่อกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคู่อวยยศอวยชัยกันหน่อยจ้า
แล้วเขาก็เป็นพระเอกตัวใหญ่ของเขาอยู่แล้วเงี้ยเราก็แบบเออแต่เขาน่ารักไงก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็น่ารัก ใช่ใช่ใช่ ไม่ทำไมใส่ชุดมาแบบเอาใจไทยรัฐมากเลยเนี่ยดีแล้ว เมื่อกี้แอบชมว่าเขา เล่นดี ก็สนุกครับแล้วก็อย่างเรานักแสดงที่เราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเนี่ ยเป็นเรื่องดี เอ อ ใช่ไม่เคยเลย

ป้องไม่ทิ้งลายเจ้าชู้อีกแล้วนะ
แวบเลิฟซีนนี่ พูดแล้วเขินเลยคุณผู้ชม กระจัดกระจาย

รอดูรอติดตามความเข้มข้นกันได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ